ไม่ได้มีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะการที่ปอดอุดอุดกั้นเรื้อรัง

ก็ถ้าเกิดต้องอาจจะช่วยเปิดทางเดินหายใจ

คือปกติปอดอุดกั้นเรื้อรังก็คือหลอดลมจะตีบอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้คือช่วงนี้มีปัญหาเรื่องหมอกควัน

แล้วก็ให้ยารักษาเรื่องอาการหอบ

ระยะเวลาที่เดินทางจากแม่จันทะมาถึงอุ้มผาง
ถ้าใช้รถที่เป็นรถของสุขศาลาค่ะ

เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือคนไข้

สวัสดีครับทุกคน